เป็นคลิปเหตุการณ์ระหว่างคุณหมอกับคุณพยาบาล
ในขณะที่ทำหัตถการร่วมกันก็คือ
ทำหัตถการก็คือช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะ
แต่มีช่วงหนึ่งคุณหมอคุณหมอตีมือตีมือคุณพยาบาล
ให้คุณผู้ชมดูคลิปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อ

นี่เป็นช่วงของการทำหัตถการนะคะ

ให้กับผู้ป่วยนะคะในห้อง

ความยาวประมาณยี่สิบเก้าวินาทีค่ะ

ตัวเขาเองนะคะคนที่โพสต์คลิปนี้
เขาบอกว่าขอประนามแพทย์คนดังกล่าว

ของพยาบาลทำงานหนัก
ยังมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก
เป็นใครคงทนไม่ไหวนะ

เข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์นะคะ

ไม่ควรยอมความอย่างยิ่ง
เราทำงานร่วมวิชาชีพกัน
สื่อสารสัมพันธภาพคือเรื่องที่ดี

อันนี้คือข้อที่เขาวิจารณ์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ

บอกว่าขอบคุณเพื่อนร่วมวิชาชีพของเราทุกท่านครับ

หน่วยงานกำลังดำเนินการพฤติกรรมแบบนี้

แพทย์ไม่ใช่นายของพยาบาล

หวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
แล้วก็ติดแฮชแท็กเหมือนเดิมค่ะเซฟพยาบาล

มีการโพสต์อัปเดตต่อว่าตอนนี้ผู้ใหญ่ในกระทรวงรับทราบ
และกำลังดำเนินการช่วยเหลือเอาผิดแพทย์คนนี้อยู่ค่ะ
ก็เป็นคลิปที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะเอามาให้ชมค่ะ